มัยนี้นะละครหลายช่องเนี่ยได้เห็นกันบ่อยเลย
บทบาทที่ผู้ชายจูบกับผู้ชายจิ้นกันบ้างอะไรกันบ้าง

หลายคนก็บอกเฮ้ยมันมีกลิ่นอยู่นะว่าตก

แต่ที่เล่นสมจริงเพราะว่ามีต้นแบบคือ
พี่ไก่วรายุทธ์ ชื่นชอบในการคำสั่งสอนของพี่ไก่
พี่ไก่เขาบอกแบบนี้แบบนี้จะดังจะเปรี้ยง
ส่วนที่ทึ่งที่สุดค่ะเห็นว่าพี่อาร์ตเนี่ยใช้เวลาสี่ปีเท่านั้นพลอย
ปลดหนี้ทั้งบ้านทั้งรถทั้งคอนโดรวมแล้วสิบสี่ล้าน
จะด้วยวิธีไหนนะเกี่ยวกับตัวเลขจากพ่อปู่พญานาคที่นับถือหรือเปล่า
ไปฟังอาร์ตพระสุทธิ์ไขข้อข้องใจกันเลยจ้า

ทำงานสิบสามปีผมไม่ได้หยุดเลยอะ
ก็จริงแล้วน่าจะปลดได้ปีนี้
แต่กำลังดูเศรษฐกิจก่อนว่าจะเก็บเงินดี

คือสิบสี่ล้านมันไม่ได้บ้านอย่างเดียวครับมันมีคอนโดด้วย
มันมีที่ที่ผมซื้อซื้อที่หมดแล้วที่ผ่อนหมดแล้วเหลือตอนนี้เหลือบ้านกับคอนโด รถสี่คันหมดแล้วเวลาผมขอ ปู่พญานาคผมไม่ได้ขอหวยนะ ผมบอกว่าให้ลูกมีงานเยอะๆขอให้ลูกได้งานดีๆขอให้ลูกได้มีงานแล้ว แล้วแล้วมีอะไรต่อเนื่อง
วันนี้ล่ะคะ
วันนี้เหรอ มีเลขนี้ แต่ไม่บอกว่าเลขอื่นเออมีเลขนี้เลขนี้เลขนี้ ไม่บอก จากไหนคะ อืมความเชื่อก็ส่วนหนึ่งนะคะ แต่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานนั้นก็อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้อาร์ตพศุตม์ประสบความสำเร็จค่ะ
ต้องควบคู่กันไปนะคะชีวิตถึงจะประสบความสำเร็จได้นะ